นี่ก็ไปทุกที่แล้วช่วยทั้งงานใหญ่และงานเล็ก
อย่างชีวิตชีวิตหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
สุนัขตัวหนึ่งคุณผู้ชมคะมันตกลงไปในบ่อนี้ค่ะ
บ่อนี้ลึกสิบหกเมตร
ข้างล่างนี่คือแทบจะแบบโอ้โหออกซิเจนก็น้อยมาก
ภารกิจนี้ก็ไม่ใช่ง่ายเลยค่ะ
นี่คือแถวแม่น้ำคูซอยหนึ่งนะคะอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
เป็นสุนัขของชาวบ้านตกลงไปค่ะ
ก็ขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัย
คุณผู้ชมดูการทุ่มเทของกู้ภัยนะคะลงไปค่ะ
ห้อยตัวลงไปแบบนี้นะคะก็เสี่ยงอันตรายระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
โรยตัวลงไปพร้อมกับเครื่องช่วยหายใจค่ะ
เอาเชือกลงไปผูกกับตัวหมา
ต้องเข้าใจด้วยว่าหมามันก็มันก็มีความกลัว

ก็เนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเอาเชือกผูกตัวหมาสำเร็จ

แล้วก็ช่วยชีวิตของมันได้สำเร็จค่ะคุณผู้ชม ช่วยดึงหน่อยช่วยดึงหน่อยเร็ว ดึงดึงเบาเบาเบา เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ใหญ่ก็เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันตายแล้ว เบาเบาเบาเบาเบา
ลูกเดี๋ยวแม่ซื้อยามาทาให้ โอ้โหเนี่ยค่ะคนที่มีความสุขที่สุดก็คือป้าสุข

มันขึ้นมาได้แล้วค่ะนะขึ้นมาได้ในที่สุด
ขอบคุณพี่กู้ภัยจริงเลยนะคะไม่ละเลยอีกชีวิตหนึ่งนะคะ
คือเขาบอกเขาหามันตั้งแต่วันก่อนแล้วหายังไงก็ไม่เจอ
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ได้ยินหมาเห่าทั้งคืนเลยค่ะ
ออกมาดูถึงได้รู้ว่าเจ้าขาวตกบ่อก็แจ้งกู้ภัยค่ะให้มาช่วย
ป้าสุกเนี่ยก็บอกว่าขอบคุณกู้ภัยจริงเลยถ้าไม่ได้กู้ภัย
ป่านนี้เจ้าขาวก็คงไม่รอดแล้วค่ะ